เมื่อรืนนี้คือวันที่หกเมษา
พี่ชายคนนึงเนี่ยเขากำลังจะผ่าตัดสมองนะ

แล้วเมื่อวานนะน้องชายมานอนเฝ้า
ก็เอาตังค์มาหอบตังค์มาทำงานมาแปดหมื่นกว่าบาท
จะเก็บเงินก้อนนี้มารักษาพี่ชายปรากฏโดนขโมยค่ะ ครับ
แล้วเงินในการรักษาพี่ชายเกลี้ยงแล้วอัดคลิปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ค่ะ อยากฝากว่าเอาคืนมาให้แหน่ผมสิรักษาอ้ายโทรศัพท์เอาไปกับว่าต้อง
นั่นน่ะมันสิรักษาอ้าย ผมขอเนี่ยขอความ
นี่ค่ะ นี่คือนายอดีศรอ่อนมาสายอายุห้าสิบสองปีนะคะครับ
แล้วยกมือไหว้เลยเอามาคืนเถอะ
เอาตังค์มาคืนเธอ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท

คือมันมีค่ากับชีวิตเขากับพี่ชายเขามาก
เพราะว่าพี่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง
เดี๋ยวจะต้องผ่าตัดมรืนนี้แล้ว
แล้วเมื่อวานโดนขโมยตังค์ไปค่ะ

บอกว่าจริงมาเฝ้าพี่ชายตั้งแต่สิบหกมีนาแล้วแหละ

พี่ต้องซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่เปลี่ยนให้ตลอด
แล้วตั้งใจว่าที่เหลือก็จะเป็นค่าผ่าตัด
ทีนี้พอเยี่ยมพี่เสร็จปั๊บนะ
ตัวน้องไปนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้
ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศูนย์อุดรเลยคุณ

บางทีที่มาเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
มักจะมานั่งพักผ่อนตรงนี้ ใช่
มาปูเสือมากินข้าวหรือพักผ่อน

ใช่แล้วก็ถอดกระเป๋าคาดเอวเอาไว้ข้างตัวนะ

พอตื่นมาเฮ้ยกระเป๋าคาดเอวอะ
ในนั้นมีตังค์อยู่ตั้งแปดหมื่นกว่าบาทหายไปไหนอะ
บัตรประชาชนตัวผมด้วยตัวของพี่ชายด้วยก็หายไป
ใช่นะครับทีนี้มีคนเห็นเหตุการณ์นะคุณ
อย่างที่บอกไปว่าญาติผู้ป่วยคนอื่นที่มานั่งปูเสือกินข้าวกันตรงนี้
ที่สวนหนองประจักษ์ศิลปาคม
ปรากฏบอกว่าตอนนั้นนะเห็นพี่อดีศรนอนหลับไป
ก็รู้แหละว่าเหนื่อยเพราะมาเฝ้าไข้
ทีนี้แต่เห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า รูปร่างผอม
ใส่เสื้อคลุมกางเกงขายาวสวมหมวกแก๊ปแล้วก็สะพายเป้มา
มาอยู่เรียบเคียงพี่อดีศรที่เขานอนอยู่
แล้วก็ยังหันไปมองญาติผู้ป่วยที่เขานั่งกินข้าวกันอยู่นะคุณ
ญาติผู้ป่วยบอกมันมองอะไรวะ
เราก็ไม่กล้าสบตามันก็เลยไม่กล้าสนใจ
คุณผู้ชมฮะญาติผู้ป่วยคนอื่นก็เลยไม่สนใจ
สุดท้ายนะเจ้าโจรรายนี้มาหยิบกระเป๋าของพี่อดีศรไปเฉยเลย
มารู้อีกทีว่าในกระเป๋ามีเงินตั้งหลายหมื่นนะคุณ
ใช่แล้วอยากให้ตามตัวให้ได้ตัวผอมหน่อยใช่ไหม

เสื้อคุมใส่กางเกงขายาวมาใช่ไหมอายุสักยี่สิบกว่าค่ะ
ทีนี้เงินก้อนนี้นะตัวพี่อดีศรเขาบอกว่า
พี่ชายโดนเมียทิ้งและดันมาป่วยเป็นเนื้องอกในสมองอีก
จะเอาตังค์ที่ไหนรักษาพี่พอมาเจอขโมยแบบนี้ไปนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะว่าผมมีพี่น้องห้าคน
ตัวผมเป็นคนสุดท้องแต่พี่ที่ป่วยคนที่๓
แล้วพอทุกคนรู้พี่น้องทุกคนรู้ตกใจกันหมดเลยนะ
แต่ตอนนี้ตัวพี่ที่ป่วยน่ะยังไม่รู้เลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพี่เหมือนกับแบบเขาอ่อนแอทางสุขภาพกายอยู่ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่ามารู้เรื่องนี้กลัวใจจะไปด้วย

ค่ารักษานะคุณเกือบสองหมื่นยัง

พี่น้อง นั่งร้องไห้กันหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะแล้วจะเอาที่นาไปจำนองก็ไม่ได้อีกไม่มีไม่มีโฉนด
พอฟังเรื่องแบบนี้แล้วก็สะท้อนใจเหลือเกินค่ะ
ฝั่งภรรยาก็เล่าให้ฟังนะว่าสามีเก็บตังค์มาตั้งสิบสองปี
ตั้งใจจะเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาพี่ไม่คิดเลยว่าจะโดนขโมย
ตำรวจนะเขาบอกว่าเขาไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคุณ
ดูสินั่งปาดน้ำตาอยู่อะ อืม
แล้วตอนนี้น่าจะค่อยได้ความคืบหน้ามา
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยชื่อเล่นว่านายนัน
ใช้มอเตอร์ไซค์มาเป็นภาษณะในการก่อเหตุ

แล้วหลายคนดูข่าวนี้นะคุณสืบสกุล
ส่งข้อความมาเลยบอกอยากจะช่วยพี่อดีศร
อยากจะบริจาคเงินเป็นค่าผ่าตัดให้กับพี่ชายเลย
ตอนนี้ค่ะด้วยความที่ตัวพี่เขาไม่มีสมุดบัญชีธนาคารนะ

กำลังไปทำบัตรประชาชนใหม่คุณผู้ชม

เผื่อแบบได้เลขที่บัญชงบัญชีมา
จะได้บอกคุณผู้ชมให้ช่วยเหลือกันนะคะ
นี่คือโอ้โหอย่างนี้สงสารเขานะคุณนะ
ตัวพี่เขาเองก็ต้องเฝ้าไข้พี่อีก
แล้วตัวเองก็มาโดนแบบนี้อีกนะครับ